ใบตองจะพาคุณผู้ชมไปกินปากหม้อ
แต่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อรสแซ่บค่ะ
ไปเลยขี่มอไซค์ไปแบบนี้

ไปกันที่ร้านสถานีหวานแซ่บ
อยู่ที่ถนนประจวบซิริในเขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขัน

ว่าทำไมร้านมันดูเหมือนร้านขนมหวาน

แต่ร้านนี้เนี่ยคือเมื่อก่อนเขาขายน้ำแข็งใสขนมหวาน
หวานเย็นน่ะ ใช่ค่ะตอนตอนนี้เขาก็เพิ่มขายอาหารคาวเสริมขึ้นมา หวานเย็น
นั่นก็คือเมนูที่ตอนนี้ขายดีมากเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้ออ๋อเหรอโอ้โหพอขายแล้วลูกค้าเนี่ยชอบรสชาติของก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
เพราะว่ามันหาทานยากแล้วก็มันเป็นของแปลกใหม่ของทางร้าน
คือจริงปากหม้อเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะขายที่พนมสารคามที่ฉะเชิงเซาอะไรอย่างนี้
แต่เนี่ยประจวบมันหาทานยากนะ
แล้วทางร้านเนี่ยเขาจะใช้ตัวข้าวเกลียบปากหม้อแทนเส้นก๋วยเตี๋ยวคุณนึกออกไหม
มันจะมีไส้ให้เลือกด้วยกันทั้งหมดหกชนิด
ก็คือเป็นไส้แบบคาวกับหวาน
มันจะมีไส้กุ้ยช่ายไส้กะหล่ำปลีเห็ดหอม
แล้วก็ไส้หน่อไม้กุ้งไส้ถั่วงอกไส้เต้าหู้หมูสับ

เค็มอะเค็มเล็กน้อยมีส่วนผสมของแบบซีอิ๊วเกลือพริกไทยคือเป็นไส้เค็มอะ
แล้วก็ไส้สุดท้ายคือไส้หวานก็คือไส้หัวไชโปผัด

เจ้าของร้านคือคุณกัญญานัทธนกฤษกนกนะคะ
คุณเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่าร้านเขาจะใช้แป้งสด
ก็คือทำแบบสดเลยผสมแป้งมันแป้งข้าวเจ้าแป้งเท้ายายม่อม
ผสมกันเรียบร้อยแล้วก็มาเทราดบนผ้าที่ขึงบนปากหม้อเหมือนกัน
ทำข้าวเกลียบปากหม้อนี่แหละ
หลังจากนั้นทำเนี่ยเกลี่ยเทลงไปนะคะแล้วก็ใส่ไส้เข้าไป
ใช้เวลาประมาณห้านาทีก็จะได้หกตัวและทำเสร็จปากหม้อแบบนี้
ก็จะใส่ลงไปในชามก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามหกตัวนะคะมันจะใช้เวลาทำค่อนข้างนาน
กว่าการลวกเส้นเป็นก๋วยเตี๋ยวเนาะเพราะมันต้องทำปากหม้อทีละตัวทีละตัว
ส่วนเครื่องเคียงในชามเขาอัดแน่นมากเลยนะคุณมีทั้งหมูสับหมูยอลูกชิ้น
แต่ที่เด็ดไม่เหมือนร้านไหนก็คือร้านนี้เขาจะมีน้ำซุปให้เลือกสองแบบ
ปกติก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเขาจะมีน้ำซุปแบบเดียว
เป็นน้ำซุปกระดูกหมูหรือกระดูกไก่อะไรอย่างนี้คุณ
แต่เนี่ยมีสองแบบก็คือน้ำใสและต้มยำกะทิสดที่มีรสชาติเผ็ดร้อน

กลิ่นนี่หอมเตะจมูกเลยนะคะ
ส่วนราคาก็ไม่แพงบอกแล้วว่าไม่แพงอร่อยและดีมีที่นี่นะคะ
ถ้าเป็นน้ำใสชามละสามสิบห้าบาทส่วนต้มยำสี่สิบบาทเท่านั้นเอง
แล้วก็ยังมีแบบทานแยกก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อหกไส้ทานแยกกับน้ำจิ้ม
ที่ไม่ต้องทำเป็นก๋วยเตี๋ยวอีกราคายี่สิบบาท
ใครอยากจะไปลองชิมก๋วยเตี๋ยวปากหม้ออร่อยนะคุณผู้ชม
อยากแนะนำให้ไปทานกันที่ร้านนี้สถานีหวานแซ่บ
ถนนประจวบสิริในเขตเทศบาลเมืองประจวบคีริคัน
ร้านเขาเปิดทุกวันตั้งแต่หกโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงนะคะ
หรือโทรไปเลยหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้คุณผู้ชมนี่แหละ
แบบนี้จะทำเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวก็ได้ แบบแห้งก็ได้เนี่ยเป็นแบบทานกับน้ำจิ้ม
ก็ได้เหมือนกันมีไส้ขาวไส้หวานมีหกไส้
คุณก็สามารถเลือกได้บางคนบอกว่าไม่ทานอันนั้นอันนี้อะไรอย่างนี้
คุณก็สั่งได้ว่าคุณจะเอาไส้กุ้ยช่ายอย่างเดียวทั้งชามก็ได้
อะไรแบบนี้ดิฉันชอบทานมากเลยนะก๋วยเตี๋ยวปากหม้อแล้วมันหาทานยากนะคุณ
เพราะว่าจริงคือวิธีการทำมันค่อนข้างยากแล้วคนทานก็ต้องใจเย็นไง
ก็ต้องนั่งรอเพราะว่าเขาจะทำแบบสดอะ
เราต้องนั่งรอบางที่เขาจะมีน้ำซุปมาให้ก่อนใช่ไหม
แล้วก็ให้เรานั่งล้อมแล้วเขาก็จะทำแล้วก็ตักให้ทีละตัวทีละตัววนไปอย่างนี้

ใช่ทำสดนะคะแล้วมันอร่อยมากเลย
ถ้าใครมีโอกาสได้ไปประจวบคิริขันก็อย่าลืมไปลองแล้วกัน
ถือว่าแปลกใหม่แล้วก็ขายดีด้วยนะราคาไม่แพง
ชาวประจวบนะที่อกหักจากเมื่อวาน ค่ะ
ไปลองทานร้าน นี้เผื่อ เผื่อจะเยียวยาหัวใจ อ้าว แล้ว ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ เยียวยาหัวใจของเราได้ไหมไป ดูค่ะ